ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
ที่สงขลาเจ้าอาวาสคนหนึ่งถูกชาวบ้านเขารวมตัวกันขับไล่
ชาวบ้านบอกทนไม่ได้แล้วไม่ต้องการมีเจ้าอาวาสแบบนี้อยู่ในวัด
สาเหตุก็คือว่าเจ้าอาวาสคนนี้ค่ะพาผู้หญิงมากบอยู่ในวัดนะคุณ

เนี่ยค่ะกลุ่มชาวบ้านพร้อมผู้นำชุมชนเป็นพันคนเลยนะคะ
รวมตัวกันเพื่อขับไล่พระมหาเอกชัยชุติมันโต
เจ้าอาวาสวัดน้ำกระจายในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
บอกช่วยออกจากพื้นที่ของเราไปหน่อยได้ไหม
ซึ่งตอนนี้พระมหาเอกชัยเนี่ยลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ไปจำวัดอยู่ที่วัดเขาแก้วแล้ว
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทีมข่าวลงพื้นที่วัดน้ำกระจายค่ะ
ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เขารวมตัวกันอยู่
ชาวบ้านบอกว่าสาเหตุที่ต้องมารวมตัวกันเป็นพันคนเพื่อไล่พระมหาเอกชัยเนี่ย
เพราะว่าพระมหาเอกชัยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเลย
ไหนจะเรื่องการบริหารเงินวัดที่ไม่โปร่งใส
ทะเลาะกับชาวบ้านจนพิธีเอือมระอา
แถมยังปล่อยให้หญิงสาวชาวพม่ามาพักอาศัยภายในวัด
ที่สำคัญคืออยู่ร่วมกุฏิในยามวิการ
ถามว่ามันใช่หรือเปล่า
ด้านพระครูนิทัศนพลธรรมพลธรรมโม

คือตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีหลักฐานเพื่อเอาผิดพระมหาเอกชัยได้
ก็เลยต้องรอให้คณะสงฆ์เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งก่อน
ก็คือยังคงให้พระมหาเอกชัยจำวัดอยู่ที่วัดเขาแก้วก่อนได้
ถ้าปรากฏออกมาแล้วว่าผิดจริงถึงจะค่อยโดนจับศึกค่ะ